ทุกผู้ชมครับอย่างที่คุยกันนะฮะเลือกตั้งสอสอนะครับ
กกตคาดว่า สิบสี่ พฤษภาคมนี้แหละวันหย่อนบัตรนะครับ
ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวเราแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งเย็นนี้นะฮะ
แต่พอหลังจากหย่อนบัตรลงคะแนนเราไปใช้สิทธิ์กันเรียบร้อยแล้ว
เป็นเรื่องของสอสอเขาแล้วนะ ที่เขาต้องไปเปิดสภา โหวตเลือกนายกกันก่อน
โดยมีสวสองร้อยห้าสิบคนมาร่วมโหวตเลือกนายกด้วย ยังเหลือติ่งอยู่อีกหนึ่งปี
อาจารย์ทำไมทำไมในมุมของ การเมืองไทยเนี่ยเขาถึงมองว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐมีโอกาสจะเป็นนายก
ทั้งที่อย่างโพลของนิด้าโพลออกมาล่าสุดเนี่ย
สำรวจครั้งที่หนึ่งเนี่ยรายชื่อแคนดิเดตนายก
ที่ประชาชนจะเลือกไม่มีชื่อบิ๊กป้อมเลย
คิดว่าเพราะอะไรอาจารย์วาวิชิต
หรือชนชั้นกลางที่มามาแสดงความเห็นเนี่ยแน่นอนภาพพลเอกประวิตรเนี่ยไม่ใช่

ผมก็เชื่อว่าทิศทางไปในทางเดียวกัน
แต่ว่าหลายคนมองจับอารมณ์ว่า
โดยเฉพาะนักการเมืองด้วยกันมองว่าโอกาสพลเอกประวิตรเนี่ย

หนึ่ง เอาจริงๆนะคนที่มีโอกาสเข้าถึงเสียงฐานเสียงของสวเนี่ย
ก็มีพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เท่านั้นแหละสองคนนี้เท่านั้นสองพรรคเนี่ยเท่านั้นแหละ
นะเขาก็เลยมองโอกาสว่าอ๋อโอกาสจะเป็นนายกเนี่ย
ยังไงซะการจะพึ่งโอกาสฐานเสียงบริการเนี่ยก็คือวุฒิสมาชิกพลเอกประวิตรก็เลยเป็นสมการสำคัญ
พลเอกประวิทย์มี character ที่เข้าถึงไม่ไม่ตึงไม่แข็งเหมือนคุณประยุทธ์
ดังนั้นการ มีพันธสัญญากับพรรคการเมืองหรือการพูดคุยการประนีประนอมหรือการดีลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ทั้งทั้งข้างบนหรือใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยพูดจาง่ายกว่า
ก็มีคือการมีภาพนี้ก็คือเป็นสร้างอำนาจต่อรองให้คนคิดปริศนาน่ะ
เขาคงไม่ได้คุยว่าผัดซีอิ๊วอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเขาคงต้อง

ก็เลยเน้นไปที่เรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้ง

เอาแบบสวสนับสนุนหรือเปล่า
ถ้าสวสนับสนุนก็พลเอกประยุทธ์มากที่สุด

แต่ก่อนอื่นเนี่ยพักที่จะเสนอแคนดิเดตของตัวเอง ต้องมี

มีโอกาสมีโอกาสถึง
ยี่สิบห้า ได้ได้แน่ๆ มีโอกาส มีโอกาสได้
คราวนี้ที่คุณภาคภูมิถามเมื่อสักครู่ว่าทำไมไม่มีชื่อพลเอกประวิทย์อยู่ในโพลเลย
แต่ว่าคนยังคิดว่าพลเอกประวิทย์มีโอกาสอยู่

หนึ่งก็คือตัวรัฐธรรมนูลอย่างที่บอกมันแยกส่วนไง
เลือกตั้งกับจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่พลเอกประวิตรจะได้
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นพักที่มาอันดับหนึ่ง
อันที่สองก็คือว่าโครงสร้างของพลังประชารัฐเปลี่ยนไป
จะเห็นได้ว่ามันมีการเปิดทางให้กับพลังประชารัฐที่มากขึ้นหลายเรื่องเลย
อย่างเช่นเรื่องจดหมายพลเอกประวิตรอะไรที่ออกมาต่างๆหลายอย่าง หรือแม้ทั้งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จากเสรีรวมไทย
ยังให้สัมภาษณ์ว่าถ้าไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์นี่ก็ไม่แ
นะอาจจะไปร่วมกับพลเอกประวิทย์ก็ได้
ประการที่สามก็คือว่าตัวบารมีพลเอกประวิตรเอง

แล้วในช่วงระยะเวลาที่คอสชอยู่ในอำนาจ
เราไม่เคยได้ยินเรื่องราวของการไล่ล่าคุณทักษิณนะครับ

จากคสชซึ่งพลเอกประวิตรก็คือพี่ใหญ่ในคสช.
เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับเพื่อไทยก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้

วันนี้จุดขายอย่างเดียวที่พลเอกประยุทธ์มีทีเด็ดเรื่องเดียว

นโยบายของรวมไทยสร้างชาติเราไปดูนะครับ
เวลาหาเสียงในเวทีต่างไม่มีอะไรเลย
จากบอกว่าสนับสนุนลุงตู่เป็นนายก

คือบิ๊กตู่เป็นนายกได้อีกสองปีใช่ไหม

ครับ ก็เดี๋ยวเขาแก้รัฐธรรมนูญ
นี่ไงก็คือ แต่รวมไทยสร้างชาติไม่เสนอ

ครับ ถ้าพูดก็หมู่บ้านกระสุนตก
ถ้าบิ๊กตู่เป็นสองปีครบแปดปีแล้ว

ผมคิดว่าเขาเจอโจทย์ที่ต้องถาม
แต่ว่าเขาเลี่ยงที่จะไม่ตอบในที่สาธารณะนะครับ
อาจจะคือพูดได้ว่าให้เป็นก่อน
แต่คือหลายคนเชื่อไปอยู่แล้วว่า

สำหรับนักการเมืองที่จะย้ายไปรวมไทยสร้างชาติ

และอีกหลังชะตากรรมชีวิตน้อยของตัวเอง

คนละครึ่งไหมกับพลเอกประวิตรอะไรเงี้ย
แต่เกมนี้คนหลายคนไม่ตอบโจทย์

เพราะสวเคยแย้มพายมาแล้วนี่ว่าจะเอาอะไรเงี้ย
แต่เอ้ยทำไมอะคนออกแบบกติกาอย่างเงี้ยแล้วสร้างกติกาเล่นเกมให้ตัวเองไปต่อเนี่ย
ผมคิดว่ามันจะไปสู่วิกฤตทางการเมือง
อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะเดี๋ยวอาจจะเกิดหรือไม่เกิดยังไม่รู้นะครับ

พรรคเพื่อไทยไม่พูดถึงไม่ได้

หนึ่งก็คือว่า สองร้อยห้าสิบ นั้นเนี่ยกระแสมันเริ่มลงละ

อันที่สองก็คือว่าสองร้อยห้าสิบไม่สามารถทลายกำแพงสวได้
นะอันที่สามก็คือว่าการเสนอตรงนี้เนี่ย
เพื่อที่จะดึงเอาบรรดาผู้คนต่าง

เราเห็นได้ว่าหลังจากตัวเลข สามร้อยสิบ เนี่ย
ก็ปรากฏในเรื่องของการย้ายมาของกลุ่มสามมิตร
คนที่หนึ่งแล้ว ก็ชลบุรีด้วยใช่ไหม

และแคนดิเดตคนสุดท้ายสำคัญที่สุดอยู่ในวันที่สมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
คนเนี่ยต้องมีคุณอิ๊งแพทองทานละ

ยังห้าสิบห้าสิบเหรอแต่คุณเศรษฐานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงกับร้อยหรอกก็เอาเรียกว่าแปดเก้าสิบไว้ก่อน
ในในสามชื่อแคนดิเดตนายกยังแปดเก้าสิบอีกเหรอ เก้าสิบ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ